ไปที่อุดรธานีไหม

โอ้โหบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้น
แต่มันเกิดขึ้นแล้วจากนั้นทำยังไงต่อไปกับงูตัวนี้ไปดูค่ะ
อาสากู้ภัยต้องมาแล้วสิคะ

เหลือมเข้าบ้านแล้วมาติดตรงตะข่ายแบบนี้

ไก่มาดูสิไหนตัวไหนมากินเพื่อนฉัน

มันแค้นแทนเพื่อนเดี๋ยวไล่จิกงูซะหรอก
เออเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไก่จิกงูตายบนปากโอ่งนะ

อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะชาวบ้านเนี่ยแจ้งกู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถานบอกว่ามีงูเหลือมเนี่ยนะ
เข้ามาที่เล้าไก่ชนแล้วมันก็ติดตรงตะข่ายไปไหนไม่ได้
เจ้าหน้าที่ก็มาถึงเลยค่ะบ้านเลขที่หนึ่งสองห้าหมู่แปดบ้านดอนหวายตะบนกุศะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี

บ้านหลังนี้ค่ะเขาเลี้ยงไก่ชนหลายสายพันธุ์เลยนะคุณ
เจ้าที่มาถึงไม่รอช้าค่ะเอากันไกลตัดเชือกตะข่ายออกแล้วก็เอางูออกมาให้ได้
คือถ้าแบบไม่เอาออกมานะผมว่ามันตายคาที่ตรงนี้

มันก็อาจจะทำให้มันตายได้จริงใช้เวลาแค่ห้านาทีเท่านั้นเองล่ะค่ะก็เอางูออกมาได้สำเร็จ
งูเหลือมตัวนี้ขนาดความยาวสามเมตร

เจ้าหน้าที่รายงานว่าลักษณะมันผอมโซ น้ำหนัก เจ็ดจุดสอง กิโลกรัม

ทางคงยังไม่ได้กินอะไรมานานกะว่าจะได้กินไก่ที่เป็นเมนูโอชา
แล้วนี่ไงดันไปติดตะข่ายตรงนี้

ไปหาเจ้าของบ้านค่ะคุณตายอดศักดิ์เยี่ยมพนมคุณอายุเจ็ดสิบสามปี
คุณตาบอกว่าก่อนหน้านี้ไก่ที่บ้านหายไปอย่างปริศนา
หายไปอุ้ยใจคอไม่ดี
ตัวหนึ่งเนี่ยนะราคาสองสามพันบาท

ไก่ชนสิไก่ชนหลายสายพันธุ์
จนกระทั่งมาพบความจริง
ความจริงที่ว่าเป็นยังไงให้คุณตาเล่าให้ฟังเลยค่ะ

คิดว่ามันกินของเขาไปแล้ว

ขอให้มีโชคอะเนาะ

โดนบูชายันไปแล้ว

ขออะไรที่มันแบบกระชุ่มกระชวยจิตใจเพิ่มเติมก็แล้วกัน
ซึ่งนักข่าวก็ถามไงอะไรล่ะที่มันจะทำมานำมาซึ่งโชคลาภ

คุณตาบอกเลขที่บ้านไงนี่ชี้ให้ดูเลย
ซึ่งเราได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้น

จะชี้เลขที่บ้านเอางูไปเก็บก่อน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาจัดการแล้ว เรียบร้อย ครับ
ส่วนเรื่องของโชคลาภก็ตัวใครตัวมันแล้วกันคุณผู้ชม
ตัวใครตัวมันหมายถึงว่าเจองูเนี่ย
ตัวใครตัวมันค่ะไก่ไก่ยังหนี